ที่ราชบุรีก็มีเหตุแทงกันเสียชีวิตนะครับคนร้ายยังหลบหนีอยู่เหมือนกัน
นะฮะก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ยืมกันนะ
เอามาไว้เพื่อรับประกันการถอดอะไรกันแต่ตัวละครนี่มันเยอะมาก
ค่อยดูไปนะครับสพโพธารามนะฮะเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
ค่ะ ดูตรงเหตุก่อนนี่ฮะหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบกันนะครับ
ห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ปากซอยแปดถนนเรียบคลองชลประธาน
ตำบลคลองตาคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงนะฮะตอนแรกบาดเจ็บสาหัสอยู่
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับนี่ฮะคนที่ถูกแทงชื่อนายปัญญาสาจิต
ชื่อเล่นชื่อน็อตอายุสามสิบสองปีนะครับน็อตนี่ถูกแทงนะฮะ
มีแผลที่ท้องด้านซ้ายหนึ่งแผลถึงขั้นไส้ทะลักออกมาเลยอะ
และมีแผลที่หลังอีกหนึ่งแผลนะครับศีรษะอีกหนึ่งแผลนะครับ
บาดเจ็บสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุนะครับจากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่าชื่อนายจีรวัตรอยู่หนูหรือว่าในวัดอายุสามสิบสองปี
คนนี้นะครับตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะฮะ
หลังจากที่แทงในน็อตจนเสียชีวิตแล้ววิ่งหนีไป ในป่าพื้นที่แถวนั้นนั่นแหละ นะ
ซึ่งหนีไปพร้อมกับ เมียของเขา ชื่อนางสาวพลอยภูลสุวรรณอายุสามสิบห้าปีคนนี้นะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ช่วยกันตามค้นหานะครับออกไล่ติดตามจับกลุ่มตัว
สุดท้ายเนี่ยไปเจอพลอยนะเมียของผู้ก่อเหตุแอบอยู่ในพงหญ้า
ค่ะก็เลยคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
พลอยเนี่ยเขาให้การว่าอย่างนี้เขาเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุอะไรด้วยนะ
โดยก่อนเกิดเหตุ พลอยให้การอ้างว่าวัดสามีของเธอเนี่ย
เป็นคนใช้มีดแทงในน็อตจนเสียชีวิตจริงสาเหตุสืบเนื่องจากตัวเธอ
แล้วก็ตัวในวัดสามีและอีกคนนึงชื่อในหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับเธอเหมือนกัน
แต่พลอยบอกว่าเธอเนี่ยอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย

คือพลอยวัดและหนึ่ง นี่อันนี้พลอยเขาบอกนะ ค่ะ
สามคนนี้เนี่ยไปยืมจักรยาน จักรยานยนต์ของน็อตมาน็อตก็คือผู้ตาย
ยืมจักรยานยนต์มาใช้นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยดันไปทำหาย
วัดสามีของเธอก็เลยไปบอกน็อตว่าไม่เป็นไรเอางี้
เดี๋ยวเอาจักรยานยนต์ของวัดไปค้ำประกันไว้ก่อน
เพื่อความสบายใจค่ะเดี๋ยวจะตามจักรยานยนต์ของน็อตมาคืนให้
ทีนี้พลอยบอกว่าพอเอาจักรยานยนต์ของวัด ไปค้ำประกันเอาไว้กับน็อต
็ตน่ะไปถอดชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ของพวกเธอค่ะ
ชิ้นส่วนเนี่ยมันหายไป อืม
ทำให้วัดสามีของเธอไม่พอใจมาก ก็เลยมีปัญหากับทางน็อต
จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเธอก็คือพลอย
พลอยบอกว่าตัวเธอกับสามีทั้งสองคนนะ ค่ะ
คือตัวเธอกับวัดแล้วก็หนึ่งอ่าหนึ่ง
ออกไปหาปลาในคลองแถวบ้าน อืม
เจอน็อตขี่จักรยานยนต์ผ่านมาคนเดียวพอดี อ่า
วัดก็เลยเรียกน็อตให้หยุดรถ ค่ะ
เพื่อจอดเคลียร์ปัญหากัน
พอน็อตหยุดรถวัดก็ดึงกุญแจรถออกมาเลย
เพื่อไม่ให้น็อตเนี่ยขี่รถหนี ค่ะ
็อตก็เลยโทรตามแฟนของน็อตแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงชื่อนุ
ให้มาช่วย นี่หลายคนหน่อย อย่าเพิ่งงง นะ
ทีนี้ระหว่างที่แฟนของน็อตกับเพื่อนของน็อตจะมาช่วยเนี่ยนะฮะ
หนึ่งก็ชักมีดออกมา
แล้วก็ยืนถือแกว่งไปมาเพื่อห้ามไม่ให้แฟนกับเพื่อนของน็อตเนี่ย
เข้ามาช่วยน็อต อ่าเหมือนขู่เหมือนขู่
โดยบอกว่าให้น็อตกับวัดเขาเคลียร์กันเอง
ให้ตัวตัว อ่า ห้ามรุมห้ามเข้ามา
ให้เขาเคลียร์กันเองระหว่างนี้น็อตกับวัด
ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กันแล้ววัดอะ
ชักมีดที่พกติดตัวมาจ้วงแทงใส่น็อตไปหลายครั้ง อืม
ทำให้น็อตไส้ทะลักออกมาบาดเจ็บสาหัส นี่ฮะ ค่ะ
ส่วนตัวในวัดพอแทงเขาแล้ว ก็พาตัวพลอยเนี่ย
วิ่งหลบหนีไป ส่วนในหนึ่งก็หนีไปทางไหนก็ไม่รู้
อีกสองคนก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เจ้าหน้าที่มาถึงก็เจอแต่ผู้ตายเนี่ยแหละฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
เช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับตำรวจสนที่กำลังนะฮะ
ห้าสิบกว่านายปิดล้อมพื้นที่เพื่อติดตามตัวในวัดและในหนึ่ง
หากันอยู่สี่ชั่วโมงกว่าในพื้นที่เกิดเหตุไม่เจอนะฮะ
นี่ตามบ้านตามจุดที่คิดว่าจะไปหลบซ่อนกัน เพราะว่าคำกล่าวอ้างเนี่ยมันคือของพลอยไง
สุดท้ายช่วงบ่ายนะฮะนี่ฮะไปตามเจอตัวในหนึ่งนะฮะ
ในหนึ่งที่เป็นแฟนคนหนึ่งของพลอยเขา เสื้อฟ้าเนี่ยฮะยืนอยู่นี่
รูปแขนอยู่นี่จับแขนอยู่นี่ แล้วก็คุมตัวมาชี้จุดที่เกิดเหตุเมื่อคืน
ที่วัดมามีเรื่องกับน็อตแล้วก็แทงน็อตจนเสียชีวิต
คือหนึ่งบอกว่าพอเกิดเหตุอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วทางวัดเขาวิ่งหนีไปกับพลอยเนี่ย
ตัวเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน บ้านพักเขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร
นี่นะฮะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะหลบหนีไปไหนอะไรยังไง
เพราะในหนึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไร แต่ตำรวจเนี่ยยึด มีดพก ที่ยาวสัก หกถึงเจ็ดนิ้วจากในหนึ่งได้ ผู้ก่อเหตุเหรอครับ เพิ่งจะออกไปจาก
ในหนึ่งอ้างว่าไม่ได้เอาไปทำร้ายใครเมื่อคืนแค่ใช้เอาออกมาขู่
ไม่ให้แฟนกับเพื่อนของน็อตผู้ตายเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือน็อต เพราะอยากให้เขาเคลียร์ตัวต่อตัว
นี่ฮะสุดท้ายน็อตก็ไปถูกวัดแทงจนเสียชีวิต
หนึ่งบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อคืนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยจริง
แต่ไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุก็แยกย้ายกันหลบหนี
ตัวเขาก็กลับมาหลบที่บ้านเขา ส่วนตัวเขาอยากให้ในวัดเนี่ยออกมามอบตัว

เล่าให้ฟังว่าเรื่องจักรยานเนี่ยเขาไปยืมจักรยานผู้ตายมา
แล้วก็เลยเอารถรถคันรถเครื่องของเขาเวฟร้อยสิบเนี่ยครับไปให้ยึดไว้
แต่พอไปดูรถแล้วรถโดนลื้ออะไรไปหมดเลยครับเขาเป็นคนที่เหมือนกับแค้นฝังใจอย่างเงี้ย

ทีนี้สิ่งที่ทางพลอยเขาสารภาพกล่าวอ้างกับทางตำรวจเอาไว้
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแบบสามคนผัวเมีย

คือตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนเก่าของพลอย

แล้ววัดเนี่ยคือแฟนใหม่ของพลอย นี่เขาเล่าให้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ทีนี้พอพักหลังเนี่ยมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้พลอยเนี่ยชวนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของวัด
ก็เลยอยู่ด้วยกันแบบสามคน แฟนเก่าแฟนใหม่
ก็คืออยู่ด้วยกันไปให้หมดเลย แล้วก็พลอย อ่าซึ่งอยู่กันแบบเนี้ย
อยู่ด้วยกันบ้านหลังเดียวกันได้แค่สองสัปดาห์แล้วก็เกิดเรื่อง
อ่าแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับคดีหรอกใช่ไหมอืมอันนี้มีคนตาย
มันอยู่ที่ว่าคุณร่วมกระทำหรือไม่ร่วมกระทำหรือถ้าอยู่ในเหตุการณ์
คุณยุโยงส่งเสริมหรือไม่อย่างไรได้ห้ามอะไรกันหรือเปล่า
ตำรวจต้องไปขยายผลต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณวิมลวันนะครับได้คุยกับพ่อของน็อตนะฮะ
พ่อของผู้ตายคุณพ่อวันดีนะฮะนี่ครับ
พ่อบอกว่าน็อตเนี่ย ทำงานก่อสร้างนะครับ
มีความสนิทสนมกับในวัดคนก่อเหตุมากส่วนตัวมองว่าความจริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้น
มันมาจากปัญหาแค่เล็กน้อยมากนะไอ้เรื่องจักรยานยนต์หาย
เอาจักรยานยนต์มาให้ค้ำประกันไว้แล้วถูกถอดชิ้นส่วนอะไรเนี่ย
คือมันเคลียร์กันได้ เคลียร์กันด้วยเหตุผลได้
ไม่น่าถึงขั้นฆ่ากันตาย พร้อมกับยืนยันว่ามีจักรยานยนต์คันหนึ่ง
มาจอดอยู่ที่บ้านลักษณะเอามาจำนำเอาไว้กับน็อตจริง
แต่ไม่เชื่อว่าน็อตจะถอดอะไหล่รถเข้าไป อืม
จนเป็นเหตุให้ทะเลาะกันแล้วก็ถูกแทงเสียชีวิต ค่ะ
นี่ก็เสียใจก็มาก็ยังเช้ามาอะไรกัน
มีอะไรก็เออมาคุยกันพูดคุยกัน
ถ้าหนูถามอย่างนี้วัดกับน็อตจริง ๆเขาก็สนิทกันแล้วก็

ทำไมมันถึงได้มีปัญหาแค่เล็กน้อยเองอะ

มันก็โอเคให้มามอบตัวก็มาสู้คดีกัน
ก็เออทำไปเพราะอะไรสาเหตุอะไรก็มาเคลียร์กัน

เขาก็มาทำมาหากินนะมันก็มันก็ทำแรงไปรุนแรงอะ

นี่พ่อตาของผู้ตายนะครับ
เราได้คุยกับน้องสาวของในวัดคนก่อเหตุนะครับ
เธอบอกว่าพี่ชายเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ

ยังมีปัญหาทะเลาะตบตีกับภรรยาเป็นประจำ

ส่วนตัวในน็อตคนตายกับคนก่อเหตุ
ก็คือพี่ชายเธอความจริงเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
แต่เมื่อปีหกห้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน

ก็คือโชคกับน็อตของรถเนี่ย

ไปวางมัดจำค่าเสียหายรถจักรยาน
ของทางฝั่งผู้ตายที่ทำหาย
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันหลายครั้ง

จักรยานของผู้ตายมาแล้วทำหาย

ไปให้เป็นของประกันเอาไว้ก่อน
ไปให้ใช้แทนไปก่อนพลางแบบนั้นถูกไหมคะ

แต่ว่าอะไรหายถูกถอด
ค่ำเมื่อวานนี้พี่ชายของเธอเนี่ย

ก็ยังดูปกติดีมารู้ข่าวอีกที
เอาไปก่อเหตุแทงน็อตเสียชีวิต
บอกว่าเมื่อเช้ามีเสียงแปลกนะ

หรือจะมาหยิบมาเอาของอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนจริง

ไม่อย่างนั้นญาติพี่น้องคนรอบข้างจะเดือดร้อนไปด้วย
พี่เขาจะถือของไปก็น่าจะไปหาปลาอะไรอย่างนี้

ที่ผ่านมาเขาเขามีพฤติกรรมหรือนิสัยแบบนี้ไหม

ค่ะพก ติดตัวประจำอยู่แล้ว
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยพี่วัดก็เขาได้ได้มาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือได้ยินเป็นเสียงอย่างเดียวค่ะ
ได้ยินกับแฟนนะเพราะว่าได้ยินเหมือนคนแบบเปิดหม้อข้าวอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วแค่นั้นเอง
หนูอยากให้พี่เขาทำให้มันถูกต้องอยู่แล้วแบบนี้
เพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้จะเรียกว่าอะไร
พ่อกับแม่ของแฟนหนูเขา รับแทน
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เห็นอะไรเลยคือเขาห้าม
ไม่ได้แบบว่าไปสมรู้ร่วมคิดอะไรด้วยไง เป็นคนใจร้อนแล้วชอบพกมีดติดตัวตลอด นี่ก็เป็นเรื่องเลยนะฮะทีนี้นะครับยังหลบหนีอยู่นะ
ครับ พันตำรวจเอกชัดชนนราวุฒิพรผู้กำกับการสพโพธารามที่ราชบุรีนะครับ บอกว่าขณะนี้ตำรวจได้เบาะแสแล้วว่าในวัดเนี่ย หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับ เชื่อว่ายังกบดานอยู่
ก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไปและข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ขณะที่ในหนึ่งเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อ

รวมทั้งแฟนกับเพื่อนของผู้ตายด้วย